ที่กำแพงเพชรคุณผู้ชมมีขบวนแห่เทียนพรรษาเหมือนกัน
แต่ต้องบอกเลยเด็กที่นี่เขามันกันสุดเหวี่ยงครับ

ที่บอกไปว่าน้องเขาสนุกเนี่ยนี่ครับดูท่าเต้นนี่

ไหนก่อนเมื่อสักครู่เห็นคุณยายน่าจะอายุ
มีทั้งน้องมีทั้งพี่
มีทั้งป้าเลยคุณปุ้ยฮะเป็นงานแห่เทียนพรรษา
ขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับก็มีการแห่ไปตามถนนสายต่าง
เขตเทศบาลเพื่อจะนำไปถวายที่วัดเด่นสะดาวแล้วก็วัดศรีพิรมสองวัดนะ
คุณผู้ชมฮะ มีนักเรียนจากโรงเรียนสหราชศึกษาแล้วก็โรงเรียนพิบูลวิทยาคาร
รวมไปถึงบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัยเลยครับมาเดินขบวนกันแบบนี้
นอกจากถวายเทียนพรรษาให้วัดในพื้นที่แล้วนะ ยังมีความสนุกของขบวนรถแห่ด้วยครับ
ที่เขาแห่ไปแล้วก็เต้นกันแบบนี้คึกคักไปตลอดเส้นทางเลย แม่คนเต้นก็มัน คนดูก็สนุกตามไปด้วยครับ ครับ
คนนี้คุณปุ้ยชอบ ค่ะนี่เลย วัยใกล้คุณปุ้ยหน่อย
เดี๋ยวตีปากเลยกลับมาแล้วปากดีนะเนี่ย สูงวัยไฟแรงเวอร์ นี่คุณพี่ท่านนี้นะ
สวแปลว่า สวยสมวัย สูงวัย ตบปากรสรินสิบรอบ สวยสมวัย
ได้บุญด้วยได้ความสามัคคีในชุมชนด้วยแล้วก็ได้ความสนุกด้วยนะครับ
ข้ามไปที่นครนายกครับ เป็นงานแห่เทียนของโรงเรียนวัดพิกุลแก้ว
ตำบลพิกุลออกครับเขาก็สนุกไม่แพ้กันนะคุณผู้ชมฮะ
ทางโรงเรียนเนี่ยนำเทียนไปถวายที่วัดกระดานครับถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ห่างจากโรงเรียนไปแค่สองร้อยเมตรนี่เอง
ก็ใช้รถสามล้อแบบคนเข็นเมื่อสักครู่เนี่ยผูกผ้าแล้วก็มีเทียนพรรษาหนึ่งเล่ม
ประดับดอกไม้อย่างสวยงามเลยครับแล้วก็เปิดเพลงครับเปิดเพลงคลอไปด้วย
ทั้งเด็กชายเด็กหญิงมากันหมดครับตัวเล็กนี่ก็เด็กสุดอนุบาลสองนะคุณบุ๊คฮะ
โตหน่อยก็ปหกเลย ใส่ชุดมาแบบนี้บางคนชุดไทยด้วยนะ มาเต้นรำนำหน้าขบวนสายกันสุดเวียงเลย โอ้โหเต้น กันหมดเลยครับ
บรรยากาศก็คึกคักสนุกสนานครับ นี่อันนี้ต้องสู้กับดอมสู้กับน้องดอมหน่อย
ชุดแดงมาเหมือนกัน จะชิดซ้าย อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแดงเดือดนะฮะอันนี้ชุดน้องเขาเองนะ
แต่ก็จะมีบรรดาครูเนี่ยคอยดูแลอย่างใกล้ชิดครับคือดีนะเพราะว่าเป็นการปลูกฝังปลูกฝังให้เด็กรุ่นใหม่แบบนี้
แล้วก็ได้เข้าวัดเข้าวาด้วยนะ นะครับครับ